คุณผู้ชมคะนี่หกโมงสิบสี่นาทีแล้ว

วันนี้วันแรกหกโมงเช้าลงทะเบียนชิมช็อปใช้เฟส

โหลดอยู่เหมือนกันคือจะบอกก่อนว่าเฟสสองเริ่มวันนี้วันแรก

ขณะนี้คุณอยู่ระหว่างการรอคิวเพื่อลงทะเบียนกรุณา
กดปุ่มลงทะเบียนใหม่อีกครั้งค่ะ

นี่ฉันเข้าเว็บได้แล้วแต่กดลงทะเบียนตรงไหนอะ

แล้วก็เขียนว่าลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการ

ให้ดิฉันรอคิว รอ คิวต่อไปรอคิวรอคิว

เดี๋ยว

ดิฉันเข้าคิวค่ะของดิฉันเข้าคิว ทำไมอะ

อ้าวนี่ไงนี่ไงค่ะคุณผู้ชม เอ้ยคุณผู้ชม

อีกสักครั้งนะคะมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสอง
เริ่มแล้ววันนี้เปิดลงทะเบียนรอบสองคือเฟสสองเนี่ย

เช้ารอบหนึ่งห้าแสนคนหกโมงเย็นอีกรอบนึงอีกห้าแสนคนรวมเป็นหนึ่งล้านคน
ซึ่งเฟสนี้เขาจะให้ลงทะเบียนทั้งหมด สาม ล้านคน ใช่
แล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์เงินคืนนะคะ
คนที่ลงทะเบียนชิมช็อปใช้เฟสแรกเนี่ยจะไม่ได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งพัน บาท
สามารถขอรับเงินคืนได้สูงสุดใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดใช้จ่าย
ส่วนเกินที่เกิน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท หรือสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ
ส่วนกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเลยจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง

ต่อที่หนึ่งได้ หนึ่งพัน บาทไปชิมช็อปใช้
สามารถขอรับเงินคืนได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดใช้จ่าย
ส่วนที่เกิน สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาท หรือสูงสุด แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ
ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ก็คือยังไม่โหลดเลย

ดิฉันก็พยายามนะพยายามกดต่อไปค่ะคุณผู้ชม
ก็บอกให้ดิฉันเข้าคิวเหมือนเดิมอาการที่ฉันเป็นแบบนี้

อาการคุณสองคนคือเข้าเว็บไซต์ไม่ได้

คุณผู้ชมค่ะคือวิธีการขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ
ใครที่ลงทะเบียนรอบแรกแล้วเฟสแรกแล้วท่านไม่มีสิทธิ์นะคะ
ท่านได้สิทธิ์ไปแล้ว ทีนี้ให้สิทธิ์คนอื่นนะคะใช่ครับ
รอบนี้เฟสนี้คือสามล้านใช่ไหม